เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่เค็มไข่ลวกทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุกนาน เยี่ยวมา
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่ตุ๋นรสเยี่ยมปานรสทิพย์

เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่เค็มไข่ลวกทั้งไข่หวาน
กับไข่ต้มสุกนาน เยี่ยวมา
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้ยาเก่ง
ไข่ตุ๋นรสเยี่ยม
ยงปานรถทิพย์
ไข่ไก่โอเอี่ยมอา
ร่อยแท้ ยา
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน
เมนูใครเมนูใคร อร่อยแท้
อยากกิน อร่อยแท้